ไม่ต้องไปวัดแล้วไปจับปูที่นครราชศรีมานะคะ
ชาวบ้านเขารวมตัวกันออกไปกลางค่ำกลางคืนแบบนี้
เขาไปจับปูนาขายสร้างรายได้ไปดูบรรยากาศกัน

นึกถึงยำปูนาอยู่นะ
คุณจับให้ได้ก่อนแล้วค่อยนึกถึงอาหาร
ดิฉันเป็นคนกินไม่ใช่คนจับแต่ว่า
นี่มาดูเขาออกมาจับกันชาวบ้านเขารวมตัวกันนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาเขามารวมตัวกันที่ทุ่งนาตอนกลางคืนไม่ได้
ไปล่าท้าผีนะคุณนะเอาไฟออกมาด้วยแบบนี้เขามาหาปูนากัน
เขาบอกว่า สองถึงสาม วันก่อนมันมีปรากฏการณ์ฝนหลงฤดูใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะคุณก็คือได้รับอิทธิพลจากแรงกดอากาศนะคะ
ก็เลยทำให้ฝนหลงฤดูมา
และปูนาที่จำศีลมันก็เลยออกมาจากรู
เพื่อออกมาหากิน
ชาวบ้านเขาก็เลยรวมตัวกันไปจับปูนากัน
เริ่มกันตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
จับกันหากันยาวประมาณสามทุ่มเลย
ซึ่งชาวบ้านหลายคนเนี่ยเขาก็ได้ปูกันไปเยอะมาก

คืนนึงได้เป็นสิบกิโลอะ

คือน้ำลายแล้วเนี่ยมันหากินยากนะคุณที่เป็นปูนาจริงแบบนี้
และชาวบ้านเขาจะขายราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท
วันหนึ่งหาได้สิบกิโลคุณ
รายได้ดีอยู่นะจ๊ะเจ็ดร้อยนะจ๊ะว่าไป
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เสริม

ชาวบ้านเขาก็เสร็จฤดูการทำนา
เขาก็จะมีแบบว่ากิจกรรมอื่นออกไปทำนะ
ว่าจับปลาจับปูอะไรแบบนี้นะ
ก็เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในช่วงว่างเว้นจากการทำนา

วันนี้คุณจะกินอะไรนะยำปู
กินยำปูนาอย่างนี้